มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่นะคะทีมสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ไปที่บ้านของเด็กวัย สิบสี่ ปีคนนี้ ย่านบางแคค่ะ
ไม่เจอพ่อแม่นะคะแต่ว่าเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้อยู่ที่
สนปทุมวันเรียบร้อยแล้วครับแต่สิ่งที่เจอน่าตกใจกว่าพ่อแม่อีกค่ะ
มีกระสุนปืนเยอะมากลูกซองเอ่ยอะไรเอ่ย
แล้วก็มีเป้าซ้อมยิงปืนด้วยเนี่ยค่ะปืนลูกซองอยู่ลูกปืนลูกซองเห็นไหมค
ที่ตำรวจชี้ในชั้นที่เป็นสีส้มอะนั่นน่ะนี่ ลูกกระสุนปืนลูกซองสีแดงเนี่ยเห็นไหมคะ
โอ้โหพ่อแม่รู้ไหมก่อนได้เข้ามาในห้องลูกได้เห็นไหม
เพราะว่าเท่าที่ดูเขาก็ดูไม่ได้แอบอะไรนะ
นี่เขาก็วางไว้แบบเปิดเผยเลยนะ กระสุนปืนเห็นไหมคะ
แล้วเอ๊ะข้างนี่เหมือนสมุดโน้ตวาดรูประบายสีอะไรอะ
นี่กระสุนปืนหมดเลยนะ มีขีดค่ามีอะไรด้วย
คือสมมุตินะถ้าจะบอกว่า คุณพ่อมีปืนซึ่งก็ไม่แปลกหรอก

แต่ลูกกระสุนปืนมันต้องมาอยู่อันนี้คือห้องของเด็กเลยใช่ไหม

ลูกกระสุนปืนมันจะมาอยู่ในห้องของเด็กขนาดนี้

และราคาไม่ใช่ถูกนะคะ
พ่อมาฝากเหรอ หรือยังไง

หรือสั่งมาจากไหนเด็กไปหามาจากไหน
คิดจะฝากกระสุนปืนไว้กับลูกไหมคะอามินถามพี่อุ๋ย
ไม่มีทางฮะมันต้องไกลมือเด็กฮะ
ม นี่เป้าซ้อมยิง
หรือว่าแต่สอนลูกยิงปืนเด็กเขาก็ต้องมีอายุใช่ไหม

ใช่ค่ะไม่แต่ว่าแล้วเป้าควรอยู่ที่บ้านเหรอคะ
มีเป้าซ้อมยิงอยู่ที่บ้านอย่างนี้เหรอคะมีรอยยิงด้วยนะ

ก็เดี๋ยวต้องรอฟังความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่นะว่า
อันนี้มันอาจจะเป็นห้องของของพ่อหรือห้องส่วนกลาง

กระสุนเพียบเลยค่ะมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกสรรอย่างนี้เหรอคะ
นี่มีในกล่องอีกหลายขนาดด้วย
โอ้โหมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคงจะขยายผลอะไรได้อีกหลายสิ่งหลายอย่างนะ